หลังจากที่ไปเจอศพวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างถูกกระหน่ำแทง
แล้วศพถูกทิ้งเอาไว้เป็นเหมือนกับข้างทาง
ถนนนี้จะเป็นถนนแคบ ที่คุณเล่าเมื่อวาน
แคบแล้วก็จะมีคนเดินผ่านได้
มอเตอร์ไซค์สวนได้เล็กน้อยบาดแผลกระหน่ำแทงเนี่ยเยอะมากเป็นสิบแผลฮะ
เบื้องต้นทราบว่าผู้ตายเนี่ยวิ่งวินรับส่งผู้โดยสาร
อยู่แถวสุขุมวิทยี่สิบเอ็ด เป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างอ๋อเป็นเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
แถวนั้นก็คือเส้นอโศกอะครับและคาดว่าน่าจะมีคนเรียกผู้โดยสาร
ผู้โดยสารเรียกเขามาส่งและสุดท้ายก็คือ
ฆ่าชิงทรัพย์หรือเปล่าเพราะมอเตอร์ไซค์หายไป
ล่าสุดมีหลักฐานเป็นวงจรปิดเดี๋ยวไปดูวินาทีก่อนที่
วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างจะมากลายเป็นศพตรงนี้
ตอนที่เขาไปรับผู้โดยสารเป็นผู้ชายแต่งตัวดีเลยครับ
เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวแล้วก็เรียกให้ไปส่ง
ดูภาพหลักฐานชิ้นนี้วงจรปิดฮะ
นี่น่าจะเป็นภาพสุดท้ายครับที่ผู้ตายวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ลูกศรสีเขียวชี้อยู่ตรงนั้นวิ่งมาแล้วก็รับผู้โดยสาร
ลูกศรสีแดงชี้นะครับนี่คือถนนเส้นอโศกมนตรีนะฮะเนี่ยฮะ
แถวนั้นก็จะใกล้กันกับสุขุมวิทซอยยี่สิบเอ็ดต่างๆ

คนที่เรียกให้ผู้ตายมารับเนี่ยคือนายพรชัยอายุยี่สิบ
ทำทีพูดคุยกับผู้ตายคือนายเอกชัยอายุสามสิบ
วินรับจ้างนะฮะ คุยกันแป๊บหนึ่งแล้วก็อะพอตกลงกันได้ ค่ะ
คนก่อเหตุก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วก็พากันขี่รถออกไปครับ
หลังจากนั้นก็พบว่านายเอกชัยนั้นถูกฆ่ากลายเป็นศพถูกกระหน่ำแทง
ถนนเลียบทางรถไฟในพื้นที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีก็คือจุดนี้
แล้วรถของผู้ตายหายไปแต่อย่างที่บอกว่าตรวจสอบได้ไม่ยาก
เพราะว่ารถยี่ห้อรุ่นสีทะเบียนตรวจสอบได้ง่ายอยู่แล้ว
ไล่เช็ควงจรปิด ก็ไล่ภาพวงจรปิดไปครับ
ตั้งแต่บริเวณจุดที่ผู้ตายมารับผู้โดยสารยืนคุยกันรับไป
แล้วก็สุดท้ายไปเจอรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายเนี่ยนี่ฮะแต่คุณดูสิครับ
สิ่งที่เปลี่ยนไปคือคนขี่ คนขี่กลายเป็นผู้ก่อเหตุ อืมนี่ไง
ขี่มอเตอร์ไซค์ของผู้ตายก็คาดว่าหลังที่เขากระหน่ำแทงผู้ตาย
จนสิ้นลมนะฮะ วงจรปิดหน้าปากซอยถนนชัยพฤกษ์ตลิ่งชันครับ
จับภาพคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ของผู้ตายและหลบหนี
มุ่งหน้าไปจังหวัดสระบุรีเห็นว่าน่าจะไปหาคนรู้จัก
ไปหาเพื่อนที่อำเภอแก่งคอย แล้วก็มีภาพตอนที่เจ้าหน้าที่
ไปจับกลุ่มเขาได้ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ตอนที่จับกลุ่มได้เนี่ยนะฮะ
เขายังให้การวกไปวนมานะครับเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศ
ตอนที่ไปจับกลุ่มเขาได้ที่สระบุรีหน่อยผู้ชายเสื้อลายขาวดำคนนั้นน่ะ
ให้การบอกว่าเหมือนเขาเนี่ยเป็นรปภแล้วหัวหน้าหน่วย
คือหัวหน้าของเขาเนี่ยปล่อยเขาไว้ทอดทิ้งเขาเหมือนหมาข้างถนน
จนเขาไม่มีตังค์แล้วก็เลยต้องไปก่อเหตุแบบนี้ฮะ
อ้างว่าหัวหน้าหน่วยทอดทิ้งเขาเหมือนหมาข้างถนน
แล้วเงินเขาก็ไม่มีติดตัวเลยฮะก็เลยก่อเหตุสุดท้ายคุมตัวมาที่
โรงพักสพบางกรวยครับพื้นที่ที่เกิดเรื่อง ผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งเดินทางมาสอบปากคำด้วยตัวเองนะฮะ
ผู้ก่อเหตุสารภาพครับนายพรชัยอายุยี่สิบเก้าสารภาพอ้างว่า
เขาไม่มีเงินไม่รู้จักกับผู้ตายมาก่อนด้วย
ไม่มีเรื่องโกรธแค้นส่วนตัวด้วยแค่ต้องการจะชิงทรัพย์
อยากได้มอเตอร์ไซค์ของผู้ตายเอาไปขายเพื่อหาเงินมาใช้จ่าย
ในชีวิตประจำวันแล้วบอกว่าเป็นรปภรายได้
ไม่พอกับรายจ่ายเขาอ้างแบบนี้โอ้จิตใจของคุณ
คือคุณเลือกก่อเหตุกับใครก็ได้อย่างนั้นเหรอ
มันไม่ใช่นะ ไม่ได้มีปัญหากันมาก่อนด้วย
คืออยากได้ทรัพย์สินเขาก็เลยแทงเขาเลย
จากนั้นครับพอสารภาพแบบนี้ก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ชี้จุดเกิดเหตุและคุมตัวส่งดำเนินคดีชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะฮะแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมครับว่าผู้ก่อเหตุนั้นก็เป็นรปภ.อยู่แถวย่านสุขุมวิทบอกว่ามี
เงินเดือนต่อเดือนเนี่ยแปดพันแต่เงินไม่พอใช้ครับก็เลยไปซื้อมีดปลายแหลมมาหนึ่งเล่ม
แล้วโบกวินรับจ้างจะเลือกรถใหม่หน่อย
วินรับจ้างคันไหนที่รถใหม่จะเรียกคันนั้น
ดิวให้ไปส่งแถวย่านบางกรวยแต่ไม่มีใครไป
จนกระทั่งผู้ตายยอมรับพาเขาไปส่ง
ตกลงค่าจ้างสามร้อยบาทนี่นะฮะ
พอไปถึงใกล้จุดเกิดเหตุชักมีดออกมากระหน่ำแทงเลยครับ

เพราะแทงจากด้านหลัง ซ้อนท้ายแล้วก็แทงเลย
ผู้ตายก็เสียหลักล้มข้างทาง
จังหวะที่ก่อนตายนี่คือน่าสงสารมาก
เพราะว่าผู้ก่อเหตุบอกว่าผมเห็นเขาคลานกระเสือกกระสน
จนกระทั่ง เขาล้มแน่นิ่งผมก็หยิบมอเตอร์ไซค์ของเขาโอ๊ย
สตาร์ทรถหยิบหมวกกันน็อกของผู้ตายมาใส่
แล้วก็ขับออกมาจากจุดนั้นเพื่อกลับห้องพัก
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าเก็บบัตรรปภ.
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์บิดไปสระบุรีเพื่อจะไปหาเพื่อน
จนกระทั่งถูกจับจิตใจโหดเยี่ยมมากครับ
ขอให้ถูกลงโทษตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดฮะ